บ้างดีกว่าเมื่อสักครู่พี่อ้ำผมติ่งแล้วสวยใช่ไหม
ฉันมีอีกทรงหนึ่งมาแนะนำค่ะรับปีหมูเลย
เวทลุกเปียกกันไปอะแสกกระบานกันมาค่ะ
นี่เลยค่ะเปียกนะถ้ารอดก็รอดถ้าไม่รอดก็

บายนะไม่เอานี่ทรงนี้ไม่เอาอันนี้ดิฉันหมายถึงคุณกับดิฉันนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นไวรัลที่ชาวเน็ตพูดเยอะมากจริง
สำหรับปกคนหล่อขอทำดีรุ่นล่าสุด
ก็จับเอา สิบเก้า หนุ่มฮอตมาทำทรงผมหวีเปียก
เรียบแปร่ติดศีรษะขนาดนี้นะคะ
เหล่าบรรดาชาวโซเชียลต่างก็ความคิดเป็นสองฝั่ง
เข้าใจนะบางคนก็แฟชั่นก็รอด
บางคนบอกว่า พี่แจ๊คเขียนอะไรเนี่ย

แต่สำหรับหนุ่มบอยปกรณ์เขาบอกว่าเขาก็ขำดีนะ
มีคนคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์เยอะอยู่เหมือนกัน

มุมขวาล่างเลยพี่โอ๊ตปราโมทประธาน
คือโดนแซวโดนแซะแบบเยอะเลยนะ

พี่โอ๊ตเนี่ยนะคนหล่อมันไม่เข้าพวกนะคะ
ใจแต่ไปถามปากรดีกว่าฉัดบริรักษ์นะคะ
ว่ารู้สึกไงบ้างกับทรงเรียบแป้แบบนี้
คือคอนเซ็ปต์อันนี้มันเป็นเรื่องคอนเซ็ปต์ว่า

มันจะเป็นคอนเซ็ปต์ประมาณว่าเกี่ยวกับเหมือนทุกคนมาจากนอกโลกอะไรอย่างนี้

มันก็จะดูแบบเป็นคอนเซ็ปต์อวกาศอวกาศหน่อย

เนี่ยอาจจะถูกมองว่าเขาไม่ใช่พระเอก
หรือว่าอะไรอย่างนี้ทำไมมาอยู่รวมเป็นโครงการคนหล่อเขาทำดี

ตกใจมากที่เห็นโอ๊ตอะไรอย่างนี้ตลกแบบ

จะรู้ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องหน้าตาหรอก

คนเรามันหล่อข้างในได้อะครับ

ตอนเขาผอมๆมาเขาก็หล่อนะอะไรอย่างเงี้ย ตอนอ้วนก็หล่อแบบอ้วนไง แล้วตอนนี้ ตอนนี้เขาเหมือนดราม่าหนักถึงขั้นแบบจะขอออกจากกลุ่ม อ๋อ ไม่ให้ออก

สนนะครับช่วยทำดีก็คืออยากให้มีเรื่องดีดีกว่า ค่ะคุณให้
ไม่ต้องถอนตัวพี่โอ๊ตไม่ต้องไปโฟกัสว่าใครจะ

แยะดิฉันเป็นคนหนึ่งให้หนึ่งเสียงว่าพี่โอ๊ตก็น่ารัก
ดีน่ารักในแบบสไตล์ของตัวเองนะคะ นะจ๊ะคนทำ